ไหมอย่างนี้ได้ไหม ใช่ ค่ะใช่ได้ได้ได้อย่างนี้ได้
สมัยก่อนเราชอบดราก้อนบอลเนาะ อ่า

คือผมเป็นคนรักสนุกอยู่แล้วเลยครับแล้วก็แบบค่ะ
ค่อนข้างเป็นคนที่อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า
พอมีอะไรใหม่เราก็อยากจะศึกษาหรือเรียนรู้กับมัน

ดูเนิร์ดอะแต่เรียนไม่ค่อยดี

ไปอยู่โรงเรียนประจำ เนี่ยครับเราก็จะแบบอืม
ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยครับ
ใช่บางทีเรากินอาหารฝรั่งไม่ถูกปาก
แล้วก็ค่อยๆเริ่มทำอาหารท่องอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับใช่ครับชอบไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงๆพอไปทุกครั้งมันก็ไม่ได้แบบซ้ำเดิมทุกครั้งนะ
ทุกครั้งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการอะไรใหม่ๆ
ครับ ก็เหมือนเดิมนะคือผมมันเหมือนเดิม
คือผมเนี่ยเหมือนเดิม แต่เราก็เราก็คือเราคบกันมานานแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วก็แต่งงานมา สี่ ปี มีลูกชาย สอง คนนะครับ

คือเราก็อยากให้เขาโตเป็นธรรมชาติ นะครับ ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบบังคับกฎเกณฑ์อะไรเขา มากมาย อืม อืม
แต่เราก็อยากให้แบบโตมาเป็นคนดีมีสัมมาคารวะอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็เจอผู้ใหญ่ก็ต้องสวัสดงสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ

แต่เราก็จริงเลี้ยงเหมือนกันนะ
แต่ว่าแบบมันก็เด็กสองคนมันก็ออกมาไม่ค่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับแต่ว่า มีคนเรียบร้อยคนนึงซนคนนึงอย่างเงี้ย

แต่ว่ายังคนเล็กยังดูไม่ค่อยออกครับเพราะว่าเขาแค่ขวบครึ่งนะครับ
แต่ว่าเขาก็จะรักพี่แบบแบบพี่ทำอะไรเขาก็จะทำตามอย่างเงี้ย
พี่วิ่งก็จะวิ่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเวลาเราตั้งใจทำงานเราก็ตั้งใจ ทำงาน อ่า ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเวลาเราแบบอยู่กับลูกเงี้ยเราก็จะพยายามไม่ทำงาน ค่ะ

หรือว่าเวลาเราไปอยู่กับเพื่อนอย่างนี้เราก็จะให้เวลากับเพื่อน
ครับ ใช่ครับ ก็คือเต็มที่ในทุกๆ
ใช่ครับแต่เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดสมมติงานยังไม่เสร็จนะเราก็ยังไม่ได้ออกไปไหนอย่างเงี้ยครับใช่ไหมค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดจบแล้วอย่างนี้เราก็ไปกับเพื่อน
แล้วชอบไปแบบชิลกับเพื่อนไปดูหนังกับภรรยา

ใช่ครับ เอ่อไม่นาน
ครับไม่นานครับใช่ครับยัง ไม่นานครับ ยังยังไม่นาน ก่อนหน้านี้คุณไนท์ทำอะไรแบบ
ก่อนหน้านี้ผมอยู่ในเอ่อพวกเอิ่มก็เคยทำพวกพลังงานทดแทนครับ
ผมใช่ครับ มันคนละทางกันเลย

ก็อยู่ในบริษัทพลังงานทดแทน
แล้วเพราะว่ามีโอกาส มีคนชวนมาทำที่นี่อย่างเงี้ยครับค่ะ
เราก็เออคิดว่าเป็นอะไรที่แบบ อัปเดต in trend เป็นอะไรใหม่ๆ
แล้วก็แบบ casual สนุก สนุกอะไรเงี้ยครับ ค่ะ
เราก็แบบไม่ต้องแบบซีเรียสนั่งโต๊ะ ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอ่า อ่าอ่า
เราก็ชอบแบบเดินไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ถ้าพูดตรงๆนะ ก็ เหนื่อยแต่สนุก ครับค่ะ อืม
เห็นว่าแบบ เออห้องแบบพอแบบเห็นมาตั้งแต่แบบแบบเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
แล้วพอก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเราเห็นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกแบบ ตื้นตันใจอะ
เราแบบ happy แล้วเราก็ตอนนี้เราตื่นเต้นแล้วเราอยากจะแบบ ให้คนมา
ผมว่าการที่เราทำผิดเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะ
เพราะเราทำผิดเพราะเราไม่รู้ ถูกไหมครับ เราพลาดกันได้อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลาดเราสอนเราเราสอนเราให้น้องปรับปรุง
ถ้าเกิดน้องเขาปรับปรุงได้เราก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้ารู้แล้วว่ามันผิดแล้วยังตั้งใจทำผิดอย่างนี้
อันนี้คือความผิด นะครับผมว่าคนเราก็ต้องมีโอกาสแก้ตัว ค่ะ
มันสามารถปรับปรุงตัวได้ใช่ไหมครับ คนเราไม่สามารถเกิดมาปุ๊บ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้
เราก็จะตักเตือนผมว่าเราก็ ทุกคนก็มีความหน้าที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
เราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปด่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า ยิ่งพูดจาดีๆซะอีกจะยิ่งแบบ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณนายขอบคุณมากครับ